ถ้าพูดถึงคุณแตงโมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จะบอกว่าหลายคนประทับใจในรอยยิ้มของเธอในความสามารถของเธอ
รวมถึงประทับใจในความเป็นเพื่อนของเธอด้วยนะคะ
วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐได้จัดทำสกู๊ปพิเศษนะคะ
เพื่อรำลึกถึงคำนี้แหละคำว่าเพื่อนจะอยู่ตลอดไปค่ะ
คุณผู้ชมคะนักแสดงสาวแตงโมนิดาค่ะจากโลกนี้ไปในความสูญเสียที่เกิดขึ้นค่ะ
เรายังได้เห็นความรักแล้วก็มิติภาพนะคะของคำว่าเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงด้วย
ที่ต่างพากันออกมาแสดงความรักนะคะเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับสาวแตงโมค่ะ
ในฐานะเพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย คนแรกค่ะนางเอกดังนะคะพิงกี้สาวิกา
มิตรภาพของพิงกี้แล้วก็แตงโมค่ะหากนับเวลาดูแล้วยาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด ปีเลย
ไปตั้งแต่สมัยที่ทั้งคู่นะคะยังเรียนอยู่ชั้นมัธยมด้วยกัน
เรียกว่าเป็นดาวเด่นประจำโรงเรียนจากภาพนี้ค่ะ
เรียกว่ารวมดาวของโรงเรียนในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ในภาพก็มีคุณแตงโมค่ะ
มีคุณพิงกี้แล้วก็มีพี่บิ๊ก ใช่ค่ะ เสื้อแดงนะคะบิ๊ก
ซึ่งการจากไปของแตงโมพิงกี้ค่ะเธอได้โพสต์ข้อความเรียกร้องความเป็นธรรม
ให้กับเพื่อนรักว่าแตงโมต้องไม่ตายฟรีนอกจากนี้ในไลฟ์ค่ะ
ตัวเธอก็ยังถึงกับหลั่งน้ำตาพร้อมกับพูดความรู้สึกที่คิดถึงแตงโมอยู่ตลอดค่ะ
มาไม่กี่วันค่ะพิงกี้ก็ได้โพสต์คลิปที่ร้องเพลงสื่อความรู้สึก
ไปถึงเพื่อนรักเป็นครั้งสุดท้ายผ่านเพลงถ้าเราเจอกันอีก
พิงกี้ได้เขียนข้อความไว้ซึ้งกินใจเลยค่ะเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่แทนใจพวกเราได้ดีที่สุด
ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราได้รู้จักผู้หญิงที่ชื่อนิดาแล้วเราจะพบกันอีกค่ะ
อีกคนนึงค่ะที่มีความรักความผูกพันนะคะยาวนานไม่แพ้กันคือ
นางเอกรุ่นน้องคุณเชียร์ที่คำพรภาพจำที่ทุกคนน่าจะจำได้ดีค่ะ
คือการที่เธอนั้นเจอกันครั้งแรกเชียร์และแตงโมค่ะเจอกันครั้งแรก
ซึ่งปีนั้นค่ะเชียร์คว้าอันดับหนึ่งมาครอง และแตงโมนั้นได้ตำแหน่งรองชนะเลิศ
อันดับที่สี่จากจุดเริ่มต้นนี้เองค่ะทำให้ทั้งคู่นั้น
ได้เข้าร่วมสังกัดในฐานะนักแสดงค่ะเชียร์ที่คำพรนั้น
ได้เล่าย้อนความทรงจำระหว่างที่มีต่อแตงโมจากวันนั้น
จนถึงวันนี้ค่ะแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่ทำให้ทั้งคู่นั้น
ต้องห่างกันไปนะคะแต่เมื่อไหร่ที่ได้กลับมาเจอกันค่ะ
ความรู้สึกวันแรกจะเป็นยังไงณตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นค่ะ
จากเหตุการณ์นี้นะคะในฐานะเพื่อนเธอไม่เคยเสียใจเลย
ที่ได้ร่วมออกมาถามหาความยุติธรรมกับเพื่อนรัก
ไม่ว่าท้ายที่สุดนั้นบทสรุปของเรื่องนี้จะจบแบบไหนก็ตามค่ะ
พี่โมเป็นพี่ที่เหมือนพี่เราจริง
เราอยู่ในภาวะที่ใครก็จับให้เราแข่งขันกัน
พี่โมทำให้เชียร์รู้สึกว่าเราอยู่กันด้วยความแบบเป็นพี่เป็นน้องเราไม่ได้แข่งขัน
พี่โมไม่เคยคิดแข่งกับใครโดยเฉพาะกับเชียร์
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มอบความสุขแล้วกันค่ะ
แล้วก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อดทนเข้มแข็งมากเลย
เราจะเห็นการผ่านที่หนักหนาสาหัสมากของพี่โม
ไม่ว่าจะเรื่องอุบัติเหตุจะเรื่องอะไรก็ตาม
แต่ความเข้มแข็งแล้วก็สุดท้ายแล้วสิ่งที่มันส่งออกมา
แล้วเรายังรับอยู่เสมอมันคือความสนุกและความสุข
ใช้คำว่าสุดยอดแล้วกันแล้วก็พร้อมจะทำให้คนมีความสุข
เสมอ อืมนะ คะ พูดถึง แตงโมนิดาก็มีแต่ความทรงจำดีๆค่ะ คุณผู้ ชม ค่ะ
คะเราปิดท้ายที่น้องเล็กหน่อยละกันความสัมพันธ์คุณโม
อามีนา เชื่อว่าใครที่ติดตามข่าวการจากไปของแตงโมนิดานะมาตั้งแต่ต้นเนี่ยคงได้เห็นความจริงใจแล้วก็ความทุ่มเทของสาวโมอามีนาค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์ที่ผ่านเหตุการณ์นี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ทำให้มีวลีเด็ดวลีเด็ดด้วย โมพร้อมบวก ค่ะ อืม พร้อมบวก ตอนนั้นที่นักข่าวไปสัมภาษณ์ที่สภนะคะ อืม ใช่ ค่ะ และหากพูดถึงความรักความผูกพันของแตงโมค่ะ
แล้วก็โมอามีนานั้นทั้งคู่เป็นพี่น้องในวงการบันเทิงมาร่วม สิบ ปีแล้วนะ
ซึ่งในวันสำคัญของพี่สาวอย่างวันรับปริญญาของแตงโมค่ะ
ก่อนจะเกิดข่าวเศร้าเธอก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่ไปร่วมแสดงความยินดี
แต่เมื่อถึงวันสำคัญของเธอที่รอคอยได้ถ่ายภาพรับปริญญากับพี่สาว กลับไม่มีวันนั้นอีกแล้วค่ะ
โมอามีนาค่ะก็ได้โพสต์ลงไอจีส่วนตัวไว้นะคะ
ว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิมจะดูแลแล้วก็ซัพพอร์ตกัน
อามีนาสัญญาค่ะทำให้รู้สึกได้เลยนะว่า

แล้วก็สวยงามนะคะเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีด้วย
แล้วก็ล่าสุดนะคะเหมือนแตงโมเขาเป็นห่วงฮิปโปมาก
คือตอนแรกฮิโปเป็นผู้จัดการแตงโมใช่ไหมคะ
คือล่าสุดเนี่ยค่ะก็คือเป็นผู้จัดการของหมออามีนาแล้ว

ถ้าไม่ได้ดูแลฉันละไปดูแลโมละกัน
ตอนนี้ก็คือโมมีนาก็เป็นแฟนดูแลก่อนหน้านี้